นอกจากนี้ครับขอเรียกร้องไปยังสส พรรครัฐบาลนะครับ
เมื่อคืนนี้น่าเกลียดมากครับมีการโพสต์ในโลกโซเชียลเยอะ
สมน้ำหน้าบ้างละสะใจกันบ้างละ
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรกระทำอย่างยิ่งนะครับ
แค่คนในรัฐบาลครม.หรือผู้หลักผู้ใหญ่
ไม่ค่อยให้ความเหลียวแลแล้วเนี่ยนะครับท่านจะไปซ้ำ
อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยท่านก็ต้องให้ความเห็นอกผมเรียกร้องให้รัฐบาลโดยเฉพาะฝ่ายความมั่นคงผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะฮะ
ถ้าท่านจับกุมสี่คนที่ทำร้ายจ่านิวได้

ไปบรรยายเรื่องประชาธิปไตยที่เขตหนองจอก

ซึ่งเป็นการโพสต์จากสสพรรคพลังประชารัฐบางคนนะครับ
ซึ่งผมก็ไม่มั่นอกมั่นใจว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย
รัฐบาลควรจะทำเรื่องนี้ให้ปรากฏว่าเป็นความจริงมาอย่างไร
ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวก็จะได้สรุปว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
ถ้าเป็นเรื่องการเมืองรัฐบาลก็จะได้วางมาตรการป้องกันต่อไป
นะครับไม่ว่าจะเป็นการดูแลรักษาบ้านของเขาไปติดตั้งตู้แก๊สให้ตำรวจไปตรวจ
แม้แต่กระทั่งให้คนคอยดูแลความปลอดภัย
อย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องดำเนินการอย่างเร็วที่สุดครับ

อย่างน้อยก็ต้องเห็นร่วม
ไม่เป็นไรหรอก กระบองเหรอลูก เหมือนไม้เบสบอลอะไรเงี้ย กระบอง จับรางวัล
มันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่า
ได้จับ
มันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่า
เออเดี๋ยวนี้
หนึ่งจะมีสองหมายความว่ามีที่มีตัว

สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย